มาถึงกรณีของพระกาโตะที่มีปฏิกิริยาต่อเนื่องไปถึงหลวงพี่ย้อย ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับหลวงพี่ย้อยถูกท่านเจ้าอาวาสขับออกจากวัด
เนื่องจากพระผู้ใหญ่ท่านไม่สบายใจ

หลังจากที่หลวงพี่ย้อยเนี่ยออกมาแฉพฤติกรรมของพระที่เสพเมถุนกับสีกา
มันน้อยใจเกินไร

แต่อาจารย์ยืนยันเลยว่าจะไม่ท้อในเรื่องการทำความดีแต่ว่าน้อยใจที่ทำ
ไมต้องโดนไล่ อืม
ชี้แจงแล้วว่าผมทำผิดอะไร แต่ว่าผู้ใหญ่แกยืนยันว่าต้องไล่ออก
ไม่ทราบถ้าไม่ดีก็ต้องลาศิกขา
ว่าไม่อยากให้ใครเดือดร้อนอีก
นี่คือหลังจากที่หลวงพี่ย้อย ย้อนกลับไปนะ

คือพระครูกาแก้วเนี่ยท่านเจ้าวาดวัดเนี่ย

พระธนวัฒน์จักกะวโรหรือหลวงพี่ย้อยนี่ฮะ
ก็เดินไปประคองท่านถึงรถนะครับจะไปเพื่อกราบลาด้วย
แล้วก็ถามว่าตัวพระนะฮะตัวพระย้อยเนี่ยหลวงพี่ย้อยเนี่ย
ทำผิดอะไรถึงขับท่านออกจากวัด
ซึ่งพระครูกาแก้วนะครับก็ให้เหตุผลบอกว่า
ก็พระผู้ใหญ่เขาถามมาไง
ว่าวัดหน้าพระรานอยู่กันอย่างปกติ
แต่พระย้อยไปสร้างเรื่องอะไรเนี่ยเป็นข่าวดังไปหมดแล้ว
แล้วก็ไปเกี่ยวข้องอะไรกับพระกาโตะเขา
นะฮะ หลวงพี่ย้อยบอกว่าเขาหวังดี
อยากจะป้องกันพระพุทธศาสนานะครับ
แต่ท่านเจ้าวาดบอกว่านั่นเขาก็หวังดี
เขาถึงเตือนมาเพราะวัดเสื่อมเสีย
หลวงพี่ย้อยอธิบายบอกว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ย
เป็นการช่วยเหลือโยมผู้หญิงคนนึง
นะครับแล้วก็ระบุเพียงพระรูปเดียวเนี่ยทำให้เสื่อมเสียต่อศาสนา
หลวงพี่ย้อยมีเจตนาดีในการปกป้องพระศาสนา
ไม่ได้มีความโกรธแค้นกับพระรูปนั้นเลย

ก็ถามมาเลยว่า เอ่อ
คุณไปสร้างเรื่องอะไรเลยเกี่ยวข้องอะไรเลยกัน
มันมีข้าวมันเกี่ยวข้องเลยก็กาตัว ซึ่งผมต่อสู้ปกป้องจริงๆอาจารย์ผมบอกเลยผมทำ
ถึงงั้นเลยผมมาทุกหลายวันนี้ผมผมหน่อยใจอาจารย์ว่าผมทำปกป้อง
ผมไม่ได้ไปเกลียดไม่ได้มีไอ้แกนเล็กก็เลยแต่ผมทำในสิ่งที่ถูกต้องเลยอาจารย์ ผมปากกูเพียงแค่นี้
อย่างไรก็ตามครับพระครูกาแก้วท่านเปิดเผยบอกว่าจะให้เจ้าคณะอำเภอฉวางนะ
ทำหนังสือเป็นลายลักษณอักษรเพื่อกำกับความประพฤติตามวินัยสงฆ์มายังวัดหน้าพระลาน
และเพื่อเปิดโอกาสให้หลวงพี่ย้อยเนี่ยจำวัดต่อไป คุณผู้ชมครับเราย้อนไปดูประวัติ

พบว่าท่านเคยได้รับรางวัลไทยบุคคลตัวอย่าง สาขานักพัฒนาและทำคุณประโยชน์ต่อพระศาสนาและสังคมดีเด่น
ตามโครงการปณิธานความดี ซึ่งรับรางวัลจากองคมนตรีนะครับ เป็นรางวัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับลงพื้นที่ไปที่วัดนะครับจะไปหาหลวงพี่ย้อยนี่แหละนะครับ
อ้าว กุฏิปิดครับเงียบ โทรศัพท์ไปว่าหลวงพี่ย้อยอยู่ไหนเนี่ยท่านนะ
หลวงพี่ย้อยก็เล่าบอกว่าช่วงนี้อาจจะงดให้สัมภาษณ์แล้วนะตามที่รับปากพระผู้ใหญ่เอาไว้
แต่ยืนยันจะเดินหน้าปกป้องพระพุทธศาสนาต่อไป ยอมรับว่ารู้สึกกดดัน
หลังจากโอ้โหเจ้าคณะจังหวัดท่านมาคุยด้วยตัวเองเมื่อคืนนะครับ
ทีมข่าวไปสอบถามชาวบ้านบ้างนะฮะชาวบ้านบอกว่า
พระย้อยไม่อยู่กุฏิหรอกแล้วไม่รู้ด้วยว่าไปไหนนะฮะ
ชาวบ้านคนหนึ่งบอกด้วยว่าเนี่ย พระท่านเนี้ยพระหนุ่มท่านเนี้ย
ชอบยุ่งไปทุกเรื่องทำพระในวัดไม่ค่อยชอบหรอก
วัดเนี่ยตักเตือนหลวงพี่ย้อยอะกรณีไหนอะ
เคยไปจับวัยรุ่นเสพยาทั้งที่ควรจะแจ้งตำรวจหรือเปล่าชาวบ้านเขาว่าอย่างนี้ฮะ
ถ้ามีย่าบ้าอยู่ในวัดมันใช้ไม่ได้
มันพิษหลังเพศใช่ว่าเนยเรามียาบ้าอยู่ในวัด
แต่ว่าความเจตนาคือตำรวจที่เขาโทรมา
มัน มีเรื่องกันที่ผมบอกอาจารย์นั้นนะ

ก็บอกว่าว่างดีว่าไม่อยากให้เป็นก้าวให้เตือน

มันมีวัยรุ่นมาตีผมโยมมาต่อยผม อยู่วัด โยมมาต่อยผมอาจารย์กิเลสอะไม่
เพราะว่ามันเหมือนจะมีเรื่องราวที่อยู่ข้างหลังมากกว่านั้น
เดี๋ยวจะมีคนกลางมีอะไรมากมายหลายคนเหลือเกินนะคะ

เพราะมีคนบอกว่าพระกาโตะอยู่ที่ไหน
พระพงศกรหรือหลวงพี่กาโตะ
หายหน้าหายตาไปสองวันแล้วไม่เจอที่วัดกุฏิก็ปิดเงียบ
แต่ในวัดยังมีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างตามปกตินะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปคุยกับชาวบ้านที่บ้านคลองชัยเหนือค่ะ
เขาบอกว่าหลวงพี่กาโตะน่าจะไปกิจนิมนต์นะ
เพราะว่าหลวงพี่มีกิจนิมนต์ทุกวันวันละหลายงาน
คงไม่ได้หนีหน้าสื่อมวลชนหรือว่าเลี่ยงกระแสข่าวหรอก
ชาวบ้านทุกคนก็บอกว่าส่วนใหญ่ก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวพระกาโตะนะคะว่าบริสุทธิ์
ส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยจะจงใจสร้างเรื่องด้วยเหตุอันใด
ก็ไม่สามารถที่จะตรัสรู้ได้เขาใช้คำนี้เลย ไม่รู้จริงๆ โอ้ ฮะ
ทีนี้ที่วัดเนี่ยเขามีกล้องวงจรปิดนะคะ กล้องเยอะด้วยนะคะ
ในกุฏิของพระกาโตะเองอะสามตัวเลยนะคะ

และอีกหกตัวอยู่กุฏิหลังใหญ่เพราะฉะนั้น
ใครจะไปใครจะมายังไงต้องเห็นหมดน่ะ
เพราะเขาบอกว่าเซิร์ฟเวอร์อยู่ในห้องนอนของหลวงพี่กาโตะค่ะ
นี่เห็นหมดเลยและคือ
ยังไงอะเออยังไง
ล่ะยังไงล่ะ

วันนี้นะครับทีมข่าวนะครับไปที่บ้านหลังหนึ่งต่อ
เป็นบ้านญาติของนางสาวต่อเต่า
ไปพบกับลุงและกับป้าก็เล่าบอกว่า
เห็นในข่าวว่าพระกาโตะถูกกล่าวหาโดยศรีกาชื่อนางสาวต่อเต่า
แต่ไม่รู้หรอกนะว่าเป็นหลานของตัวเองเนี่ย
นะเพราะไม่เคยพบหน้ากันตั้งแต่เด็กแล้ว
ขณะที่พ่อและแม่ของหลานเนี่ยก็แยกทางกันนานแล้ว
ก็ไม่เคยทราบความเคลื่อนไหวมาก่อนเลย
ขณะที่พ่อของนางสาวต่อเต่าเนี่ยนะครับ
บอกว่าไม่ทราบเรื่องอื้อเฉาครั้งนี้หรอก
เพราะทั้งคู่เนี่ยไปอยู่กรุงเทพก็เลยไม่ได้ติดต่อกับ
อดีตภรรยากับลูกมาหลายปีแล้วครับ อ๋อยังไม่ทราบเรื่องเลยครับ อืม จะจะเป็นจะเป็น กันไหม ไม่ทราบเรื่องเลย ใช่ ไม่ทราบเลยเลยไม่กล้า ไม่กล้ายืนยัน ครับ ไม่กล้ายืนยันเพราะยังไม่ทราบเพราะว่าอยู่คนละที่กัน ไม่กล้ายืนยันเลย ค่ะ
อยู่ด้วย กัน ไม่ได้เจอกันเป็นแรมปีเป็นสองปีแล้วมึง
ตั้งแต่โควิดก่อนโควิดหรือหลังก่อนโควิดอีกสามปีแล้วมั้ง
คือเราเกษียณแล้วเราก็ไม่อยากยุ่งอะไรแล้วเพราะโตกันหมดแล้ว
ทีนี้ความเคลื่อนไหวทางฝั่งฝ่ายสงฆ์ว่ายังไงกันบ้าง
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าล่าสุดเนี่ยนะคะ
พระครูสิริธรรมาภิรัตน์เจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายธรรมยุทธ์เนี่ย
สั่งการให้เจ้าคณะอำเภอฉวางดำเนินการสอบสวนหาข้อเท็จจริงในประเด็นนี้แล้ว
ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการชั้นแรกค่ะ
ขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือว่าเจ้าคณะอำเภอและเจ้าคณะตำบลเนี่ย
จะต้องรายงานผลการสอบหาข้อเท็จจริงและข้อเสนอในการพิจารณา
จากนั้นก็จะนำไปสู่ขั้นตอนการจัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนแบบเต็มรูปแบบ
ซึ่งจะเป็นอำนาจเต็มของเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
รายงานข่าวบอกว่าตอนที่พระกาโตะจำวัดอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งที่ไม่ใช่วัดในอำเภอฉวาง
และยืนยันว่าจะเข้ารับการสอบสวนอย่างไม่มีข้อแม้ใด
ก็บอกด้วยว่าจะขอยุติการเคลื่อนไหวผ่านสื่อ
เพราะว่ากลัวว่าจะยิ่งทำให้เกิดความสับสน
ข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรต่างเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปให้คณะกรรมการสอบสวนเท่านั้น
ให้มันเป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็มีการพูดทิ้งท้ายนะคะว่า
ไม่มีแนวคิดที่จะศึกค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้มีข้อความหลุดฮะ
มีข้อความหลุดเพิ่มครับ เป็นพระลูกวัดแห่งหนึ่ง
มาขอเป็นตัวกลางเคลียร์ให้ไหมเคลียร์ให้ไหม
ระหว่างหลวงพี่กาโตะกับผู้หญิงต่อเต่าเนี่ยนะ
วันนี้ทีมข่าวได้รับข้อมูลมาบอกว่าก่อนหน้านี้มีพระรูปหนึ่งนะครับ
อยู่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่แหละขอเป็นตัวกลางในการเคลียร์ปัญหา
โดยโทรศัพท์ไปหานางสาวต่อเต่าเนี่ยนะอ้างว่าเป็นพระพี่ชายของคนในคลิปเสียง
ระบุว่าพระกาโตะยอมรับผิด โดยนางสาวต่อเต่าก็พยายามเล่าว่า
หลังจากที่ผู้ชายที่อ้างว่านะฮะเป็นหลวงพี่กาโตะเนี่ย
ความสัมพันธ์กับเธอแล้วแล้วขาดการติดต่อไป
แต่ยืนยันว่าเธอป่วยเป็นไบโพล่าแล้วเครียดสุดท้ายมาโดนทิ้ง
แม่รู้เรื่องแล้วทุกคนรับไม่ได้โดยพระพี่ชายขอให้คุยแบบสันติวิธี
แล้วเสนอให้เงินค่าเสียหายแลกกับการจบด้วยดีครับคุณผู้ชมฮะ
นางสาวต่อเต่าบอกให้ชายที่อ้างตัวเป็นหลวงพี่ของพระกาโตะเนี่ย
โทรมาเคลียร์ปัญหาเอง วันนี้ทีมข่าวได้มีโอกาสพูดคุยกับนางสาวต่อเต่าคนนี้ฮะ
นะครับเปิดเผยบอกว่านะครับเธอไม่ขอพูดถึงเรื่องคลิปเสียงและแชทข้อความที่ถูกปล่อยออกมาก่อนหน้านี้แล้ว
ยืนยันว่าเธอสร้างเรื่องขึ้นมาส่วนประเด็นที่มีพระรูปหนึ่งในนครศรีธรรมราชโทรมาเคลียร์ปัญหาเนี่ยไม่เป็นความจริงแล้วฮะ
คุยไหมคะแบบนี้ ไม่มีค่ะ ยืนยันว่าเป็น fake news เนาะ อืม ไม่มีพระ รูปไหน โทรไปเคลียร์นะ ใช่ค่ะ ไม่มี ค่ะ ไม่มีค่ะ อืม อืม เอ๊ะเหตุวัตถุประสงค์ของคนที่ทำนี่คือยังไง
นอกจากนี้ทีมข่าวได้ลองโทรศัพท์ไปหาพระที่อ้างตัวว่าเป็นพี่ชายแล้วขอจะเป็นตัวกลางเคลียร์ให้อะนะ
พบว่าพอรับสายนะครับแล้วทีมข่าวสอบถามว่าใช่พระอาจารย์ไหมจากนั้นตัดสายเลย
ตัดสายปั๊บโทรอีกคราวนี้ไม่รับแล้วนะฮะนอกจากนี้นางสาวต่อเต่าเนี่ยนะครับยังได้เปิดเผยบอกว่า
กรณีที่หลวงพี่ย้อยออกมาเปิดเผย ว่าเธอไปขอความช่วยเหลือไม่เป็นความจริงแล้วนะ
ขณะที่เธอป่วยเนี่ยเธอไม่สบายใจจู่หลวงพี่ย้อยนะครับก็ติดต่อมาหาเธอเอง
ด้วยความที่เห็นเป็นพระแล้วก็นับถือกันก็เลยมีการพูดคุยผ่านทางแชทข้อความครับ
แล้วคุณผู้ชมครับนี่เป็นแชทข้อความที่นางสาวต่อเต่าเนี่ยส่งมาให้ทีมข่าวดู
เพื่อยืนยันว่าเธอน่ะไม่ได้ทักไป โดยแชทแรกนะครับเป็นข้อความของพระที่ส่งข้อความมาบอกว่า
ขอเจริญพรโยมเป็นอะไรสู้ๆนะครับชีวิตยังมีแสงสว่างพระอาจารย์เป็นกำลังใจให้
แล้วก็ส่งวิธีขอขมากรรมจุดธูปสิบหกดอกกลางแจ้ง ต่อมานางสาวต่อเต่าก็เอาไปทำตามนะครับ
แล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้ จากนั้นนางสาวต่อเต่าก็ส่งนะฮะไปหาโดยบอกว่าเธอป่วยเป็นไบโพล่านะนะฮะ
พระก็ให้กำลังใจแล้วก็ส่งเบอร์โทรส่วนตัวมาให้และยังบอกด้วยว่าทุกอย่างย่อมมีทางออก
ส่วนคลิปเสียงและแชทข้อความต่างเธอจำไม่ได้ว่าพูดอะไรไปเพราะตอนนั้นเธอกินยาแล้วก็เบลอครับ
บอกแบบนั้นยืนยันว่าเธอไม่ได้หิวแสงไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือแล้วข้อมูลทุกอย่างนะฮะ
ส่งให้หลวงพี่ย้อยเพียงรูปเดียวเท่านั้นฮะ
เป็นการปรึกษาเฉยๆค่ะเป็นการปรึกษา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการจะส่งให้ใครต่อควรจะควรจะบอกก่อน
อะค่ะ อืมเอาเอาจริงๆเลยอะ อยู่ใส่เรื่องของพี่ย้อยค่ะ อืม อืมอืม อืม
เพราะลุงพี่พี่ถามว่าช่วยอะไรได้บ้างไม่ใช่แค่เป็นเพื่อนเฉย
เพื่อนเฟซห้าพันคน ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแต่คนรู้ว่าแค่เป็น
แล้วติดตามมานาน แค่นั้นเองเท่านั้นเองแล้ว
ข้อมูลของการแชทเนี่ย เอ่อเขาเป็นคนแชทมาหาก่อนทั้งนั้น
ไม่ว่าจะโยมเป็นอะไรโยมอะไรคือเขาพยายามแชทมาก่อนนั้นแล้วก็
เป็นคนขอเองแล้วขอเป็นคนโทรหา
อย่างไรก็ตามนะครับนางสาวต่อเต่าเนี่ยบอกว่าจากนี้เป็นต้นไป
ทุกอย่างขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางศาสนาและขอให้ทุกคนฟังความหลายด้าน
และนำข้อมูลต่างมาประกอบแล้วจะรู้ว่าใครต้องการอะไรนั่นนะฮะ
ขณะที่ทีมข่าวนะครับได้หลักฐานเป็นแชทที่นางสาวต่อเต่าเนี่ยส่งข้อความ
มาขอบคุณหลวงพี่ย้อยหลังจากที่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราว
แล้วก็คลิปเสียงรวมถึงหลักฐานต่างๆซึ่งมีการพูดคุยกันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน
เวลาประมาณตีสองยี่สิบเก้านาทีโดยข้อความแรกที่นางสาวต่อเต่าส่งมาคือ
ขอบคุณที่ช่วยจากใจจริงรวมถึงขอโทษที่ใช้อารมณ์นะฮะ
โปรดอภัยในความโง่ของเธอด้วยครับ